คนเท่าคนแก่คนพิการช็อกเลย
บอกว่าอยู่เป็นหนี้หลักหมื่นหลักล้านทั้ง

ไม่เคยอยู่ในสหกรการเกษตรด้วยซ้ำ

ผีนะตายไปแล้วเนี่ยยังเป็นหนี้เฉยเลย
ทีนี้ก็เลยไปทวงถามที่สหกรการเกษตรแห่งหนึ่งนะครับ

วยงานของท่านให้ชี้แจง ครับท่านเออ ท่านจะมาพูดอย่างนี้มันมันไม่ ได้หรอกครับท่าน เออ ท่าน ก็มาบอกผมนี่ครับว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอคุยกันหน่อยนะไม่ใช่ท่านท่านเจอ ผมกำลังเคลียร์อยู่ผมกำลังคุยอยู่ข้างในอยู่ ผมกำลังดู เอกสารอยู่ครับท่านผมกำลังดูเอกสารครับ ท่าน ครับก็ผมกำลังคุยไง
กับชาวบ้านคำพูดแรกท่านบอกว่าชาวบ้านมาวุ่นวายอะไรกับที่นี่ท่านถามชาวบ้านที่ชาวบ้านได้ยินคำนี้เขาพอใจไหมท่านบริการอย่างเงี้ย มันไม่เกี่ยวหรอกท่าน ถ้าเป็นสมาชิกผมเนี่ยโอเค นี่ครับคุณผู้ชมฮะชาวบ้านหนองงู
เหลือมตำบลนางรองอำเภอนามรองจังหวัดบุรีรำนะทั้งคนเท่า
คุณ เออเป็นหนังสือทวงหนี้จากสหกรณ์การเกษตรนางร
จำกัดนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าพอเอามาถามเจ้าหน้า
ทีกับมีผู้ชายคนหนึ่งแสดงท่าทีและมีคำพูดที่ทำให้ชาวบ้านเขาตกอกตกใจไงก็เลยพากันเดินออกจากสหกรณ์คุณคิดดูคนเฒ่าคนแก่เนี่ย จะตกใจแค่ไหนตกใจเพราะ เป็นหนี้ อืมค่ะ
อยู่แล้วยังตกใจถูกเจ้าหน้าที่พูดไม่ดีใส่อีกนะครับ
ก่อนที่จะมีผู้บริหารคนอื่นออกมาขอโทษ
แล้วก็ชี้แจงว่าอาจจะเกิดจากความผิดพลาด
ของคณะกรรมการของสากรชุดเก่า

คุณผู้ชมฮะเราพูดคุยกับผู้เท่าผู้แก่

ตำบลนางรองจังหวัดบุรีรำแห่งนี้นะครับ
หลายคนตกใจเพราะว่าได้รับหนังสือทวงหนี้
จากสากรการเกษตรนางรองจำกัด
มียอดตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักล้านนะครับ
โดยทั้งหมดยืนยันว่าไม่เคยเป็นสมาชิกสหกรณ์มาก่อน
ดังนั้นจะไปกู้เงินจากสากรได้ยังไง
แต่ทำไมถึงมีหนังสือทวงหนี้แบบนี้นะครับทำให้ผู้เท่าผู้แก่ผู้พิการที่ได้รับหนังสือ
มียอดเงินกู้พร้อมดอกเบี้ยบางคนหลักหมื่นบางคนหลักแสนบางคนหลักล้านนะบางคนอยู่ไปเป็นคนค้ำให้เขาด้วย
บางคนเป็นคนกู้เองด้วยซ้ำนะครับ
และที่สำคัญผียังเป็นหนี้เลย
อย่างที่บอกไปมีชื่อของชาวบ้านที่เสียชีวิตไปแล้ว
ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดกลับมีชื่อเงินกู้

ปีสี่เก้าเฮ้ยเขาตายไปแล้ว

จะไปกู้ได้ยังไงฮะก็เลยอยากให้สื่อมวลชน
เพราะว่าในหนังสือทวงหนี้ตอนนี้ระบุมาเลยบอกว่า
หากไม่ชำระหนี้ตามกฎหมายจะถูกดำเนินคดีนะครับ
เราพูดคุยกับคุณพี่ศรีสุวรรณสุขริน
อายุ สี่สิบสี่ ปี ผู้พิการแขนและขาแต่กำเนิด
บอกว่าได้รับหนังสือทวงหนี้สองฉบับ
ในหนังสือสัญญาระบุยอดเงินที่กู้ฉบับแรกนะคุณนะ

ดอกเบี้ยเจ็ดแสนเจ็ด

เงินต้นสามแสนเก้าแล้วมารวมดอกเบี้ยอีกอะ

ส่วนหนังสือสัญญาฉบับที่สองปีห้าสิบปีต่อกันมาเลย
บอกว่าไปกู้เงินสากรมา สามหมื่นห้า
รวมดอกเบี้ยอยู่ที่ หกหมื่น กว่า
รวมต้นและดอกเนี่ยแสนหนึ่ง

หนังสือสัญญาระบุมาว่าทวงมาแล้วสิบเจ็ดปีนะ
ตั้งแต่ปีสี่เก้าเนี่ยดังนั้นยอดทั้งหมดเนี่ย
รวมดอกเบี้ยทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ดปีเนี่ยล้านสาม
หนังสือระบุให้ชำระหนี้ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
เพิกเฉยจะถูกดำเนินคดี
เธอบอกแล้วจะเอาปัญญาที่ไหนไปคืนเงิน

ฟังเสียงของพี่ศรีสุวรรณหน่อยฮะ
เป็นเอกสารทวงหนี้นะคะของธนาคารการเกษตร
สหกรณ์การเกษตรนะคะของอำเภอนางรองสาขาอำเภอนางรองค่ะ
แต่ว่าความเป็นจริงคือ
ไม่เคยได้เข้าไปเป็นสมาชิก
หรือว่าเป็นเกี่ยวกับทางนี้เลย
ก็คือมียอดแรกนะคะ ตั้งแต่พศสี่เก้านะคะ ยอด สามแสนเก้าหมื่นนะคะ
แล้วก็ยอดที่สองจะเป็นยอดกู้อีก
พศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะ เป็นยอดอีก สามหมื่นห้าพัน ค่ะ
ตอนนี้ตกก็เป็นล้านนะพี่
จริงก็คือตั้งแต่สี่เก้าหนูยังเรียนอยู่เลย

ก็คือเราไม่รู้ว่าจะทำแบบไหน
ก็คือตกใจนะคะยอดหนี้เป็นล้าน ส่วนคุณยายที่วา

แล้วคุณยายบอกโอ้โหหัวใจแทบวายนะครับ
รับหนังสือทวงหนี้เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานี้เอง สอง ฉบับ
หาว่ายายไปกู้ยืมเงินมาตั้งแต่ปีสี่เก้ายอด สี่หมื่น
อีกฉบับสัญญากู้ปี ห้าสิบ ยอดอีก สามหมื่น

ตอนนี้ยายกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วนะ
ไม่เคยเป็นสมาชิกของเขาเลยไม่เคยกู้เลยนะครับ
ทีนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหนองงูเหลือมนะครับ
ผู้ช่วยรวมบุญพิรุณบอกว่า
เบื้องต้นมีชาวบ้านได้รับหนังสือทวงหนี้สี่ราย
ทุกคนยืนยันไม่เคยไปกู้หรือค้ำประกันเลยนะฮะ
ถึงขั้นบอกว่าไม่เคยรู้จักสากรการเกษตรนางรองด้วยซ้ำ

บางคนอย่างที่บอกไปตายไปตั้งแต่ปี๔๔
ก็มีชื่อเป็นคนกู้ซะงั้นในปีสี่เก้า
ก็เลยอยากให้ตรวจสอบแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ
ซึ่งหลังจากชาวบ้านไปยื่นเรื่องแล้วนะฮะ
สากรการเกษตรนางรองจำกัด
จะทำการตรวจสอบหลักฐานข้อเท็จจริง
และหากพบเป็นความผิดพลาดจริง
ก็จะดำเนินการด้วยการออกหนังสือยืนยันว่าท่านไม่ได้เป็นลูกหนี้
และไม่ต้องชำระหนี้ใดนะครับ
นี่สหกรการเกษตรนางรองจำกัดเนี่ยนะฮะ
จริงต้องไอ้นี่นะเคลียร์ให้ชาวบ้านหน่อยนะ
ถ้าชาวบ้านยันว่าไม่เคยไปกู้เงินไม่เคยไปค้ำประกันใครเนี่ยนะฮะ
แค่เกือบเสียชีวิตไปแล้วแล้วยังมาเป็นหนี้ได้
นี่มันก็มันก็แปลกมันไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะคะ